คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้
ประมาณสักตีสองเป็นเพลิงไหม้โรงงานน้ำมัน
แต่เป็นน้ำมันปาล์มนี่คุณผู้ชมฮะเพลิงลุกลามแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ของตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่นะครับ
เพราะว่าสถานที่ที่เกิดเพลิงไหม้ก็คือสหอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มครับ
ที่หมู่สิบครับมีการประสานไปยังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลตำบลกระบี่น้อย
ขณะที่มาถึงเพลิงกำลังลุกลามเลยนะฮะ
ภายในอาคารโรงซ่อมบำรุงของบริษัทนะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องฉีดน้ำดับเพลิง
แล้วก็สกัดเพลิงเอาไว้ตรงนี้มันจะมีพวกอุปกรณ์ที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
ก็คือยางรถยนต์ไงคุณเพราะตรงนี้เป็นอาคารโรงซ่อมบำรุงของบริษัท
ก็ต้องมีเศษซากรถมีอุปกรณ์ซ่อมรถปั๊มลมยางรถยนต์อยู่ตรงนี้
มันเลยเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับเจ้าหน้าที่ก็สามารถ
สามารถระงับเหตุเพลิงไหม้ไว้ได้ทีนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบแล้วฮะ
ว่าเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้เกิดจากอะไรนะครับ